มาดูการสอบสวนเจ้าของปาร์ตี้กันบ้าง
ในงานปาร์ตี้นะฮะก็มีคนที่เป็นผู้จัดงาน
คนที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็แฟนเพื่อนทั้งหลายแหละ

ตอนนี้นะครับตำรวจก็สอบปากคำ
คนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ในวันที่ สิบหก กันยายน
โดยนายนาธีสถิตพงศ์สถาพรอายุสามสิบสองปี
เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมงานปาร์ตี้และเป็นเจ้าของบ้าน
นายนาธีเนี่ย ชื่อตีนะ เออต้องบอกชื่อเล่นไว้ด้วย ครับ อ่าฮะ
เผื่อเดี๋ยวแบบได้ยินในข่าวอีก ใช่นะฮะ
หลายคนงงอ้าวเป็นเจ้าของบ้านเป็นแค่คนร่วมงานปาร์ตี้เหรอ
ทำไมไม่ไม่เป็นเจ้าของปาร์ตี้ คนจัดนี่อีกคนนึงไง
คนจัดอีกคนนะฮะตีนาทีเจ้าของบ้านนะครับ
คิวเจ้าของงานปาร์ตี้ แฟนคิวก็มาเพื่อนคิวก็มานะครับ ค่ะ
จากนั้นนะครับมีการติดต่อโมเดลลิ่งจัดหาพริตตี้มาเอ็น
โมเลลิ่งก็ส่งรูปมาให้เลือก
เจ้าของงานแล้วก็คนจัดงานก็ตัดสินใจเลือกลาลาเบล
เพราะว่าสวย ลาเบลเธอสวยสุดอยู่แล้วล่ะฮะมาพร้อมกับพริตตี้อีกหนึ่งคน สวยสุด
ทั้งสองเนี่ยมาถึงบ่ายโมงตรงนะครับเพราะงานเนี่ย
เขาบอกว่าบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะ
จากนั้นนะครับนายน้ำอุ่นได้โทรมาเพื่อมาขอร่วมงานปาร์ตี้ด้วย
แล้วก็มีคนในงานบางส่วนก็บอกว่าน้ำอุ่นชอบมางานปาร์ตี้แบบนี้
ชอบมาแล้วก็กินฟรีอะไรแบบนี้แล้วก็มาจีบหญิงอะไรเนี่ยนะครับ
โดยน้ำอุ่นมาถึงบ้านบ่ายโมงครึ่งก็เห็นว่าน้ำอุ่นกับลาลาเบลเนี่ย
เหมือนจะเอ๊ะทำไมดูสนิทสนมเหมือนจะชอบพอกันคุยกันเยอะจังอะไรนะฮะ
นั่งใกล้กันดื่มเหล้าด้วยกันมีการกอดการหอมแก้มกันด้วยนะครับ
จนถึงบ่ายสามโมงลาลาเบลก็เมาหลับไปเพราะดื่มอย่างหนัก
ห้าโมงเย็นครับทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านบางคนก็เมาหลับอยู่
น้ำอุ่นอาสาไปส่งลาลาเบลแม้จะเมาหนักแต่ลาลาเบลยังพูดตอบโต้ได้อยู่
จากนั้นนะครับน้ำอุ่นก็พาตัวลาลาเบลขึ้นรถออกไปในลักษณะอุ้มออกไปนะ
ที่เราเห็นจากภาพวงจรปิดที่บ้านจัดงานเนี่ยนะครับ
พอหกโมงเย็นเพื่อนลาลาเบลโทรมาถามหาว่าลาลาเบลอยู่ไหน
โทรมาที่บ้านนี่แหละครับบ้านจัดงานนี่แหละฮะ
ติดต่อกันไม่ได้โทรหาโมก็ติดต่อกันไม่ได้โทรหาโมโมก็รับนะ
แล้วก็บอกว่าลาลาเบลเหมือนหลับอยู่เมาอยู่
เพื่อนก็ตอนนั้นก็บอกว่ารออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยโทรหาเรื่อย
แต่เป็นห่วงเพราะลาลาเบลเป็นพริตตี้ที่เวลาเลิกงานแล้วเธอกลับทันที
เธอไม่ค่อยเหลวไหลนะครับเพื่อนบอกแบบนี้นะครับ
จากนั้นครับสี่ทุ่มเพื่อนและแฟนลาลาเบลมาที่บ้าน
ถามหาลาลาเบลเลยที่บ้านที่จัดงานตอนนั้นนะครับ
ไม่มีใครกล้าบอกว่าน้ำอุ่นพาไปกลัวเพื่อนและแฟนลาลาเบล
คือคุณยงเนี่ยจะไม่พอใจนะครับตัวของนายนาธีหรือนายตีเนี่ย
ก็พยายามโทรหาน้ำอุ่นจนเที่ยงคืนนั้นถึงจะติดต่อได้
แล้วก็บอกให้เพื่อนและแฟนลาลาเบลไปรับที่คอนโดของน้ำอุ่น
จนกระทั่งพบว่าเสียชีวิตแล้ว นี่คือการไล่เลียงจากการสอบปาก ค่ะ
คำเจ้าของบ้านนะครับที่จัดงานปาร์ตี้ครั้งนี้
นายตีหรือนายนาธียืนยันนะครับว่าลาลาเบลเนี่ย
ออกจากงานไปพร้อมกับน้ำอุ่นตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน
เพราะลาลาเบลยังพูดตอบโต้ได้คือการนี้กลายเป็นประเด็นคำถามว่า
ตกลงลาลาเบลตายเมื่อไหร่ตายตั้งแต่งานปาร์ตี้หรือเปล่า
หรือไปตายบนรถหรือไปตายที่คอนโดนะฮะทีนี้แหละครับเจ้าของบ้าน
เจ้าของคนจัดงานคุณนาธีเขาก็บอกว่าลาลาเบลยังพูดตอบโต้ได้เลย
ตอนที่อยู่ที่งานยืนยันว่าตอนออกไปยังมีชีวิตอยู่
หลังเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้ติดต่อน้ำอุ่นอีกนะครับก็รู้สึกโกรธมากนะครับ
เพราะหากนำลาลาเบลไปส่งที่บ้าน ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เป็นคนจัดงานใช่ไหม คือคิว คิวคือนายชัยพลพันธ์นะครับ ใช่ค่ะ คิวค่ะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเป็นเจ้าของปาร์ตี้เจ้าของงาน
ได้พาทีมข่าวชมในห้องจัดงานปาร์ตี้ทั้งจุดที่น้ำอุ่นและลาลาเบลนั่งคู่กัน
จุดที่ลาลาเบลเมาและก็หลับไปนี่คุณห้องจัดงานปาร์ตี้
คือเขาบอกว่าปิดมิดเลย ติดฟิล์มดำไม่พอเอาฟิวเจอร์บอร์ดสีดำมาปิดอีกอะ
มีแสงสีอะไรแบบนี้นะฮะฟังเสียงของคิวเขาบอกนะฮะ
น้องเบลนั่งนี่น้ำอุ่นนั่งนี่ครับแล้วน้ำอันนี้ผมนั่งนี่
แล้วก็แฟนผมใช่แล้วก็ปีใหม่
แล้วก็โนมิตะตรงนั้นครับแล้วก็อันนี้พี่ตี ครับผมตามนั้น
คนเดียวโสด นั่งนี่ครับ นั่งกับเบลเลยครับ ใช่ อุ่นอุ่นนั่งไหนครับอุ่น อ๋อนั่งกับเบลเหรอ อ๋อ เขาเขาเขาดูสนิทสนมกันเลยใช่ไหม ใช่ครับเหมือนชอบกันเลยครับใช่ นอนตรงนี้ตรงนู้น ใช่ใช่ น่าจะใช่เพราะตอน เขาเมาแล้วเขานอนตรงไหนพี่ เมาแล้วนอนตรงนี้อะ อ๋อนอนคือนอนราบไปเลย
นี่ก็หลับไปเหมือนจำไม่ได้แต่แต่น่าจะนอนนี้แหละ นอนตรงนี้เนอะ ใช่
ตอนที่อุ่นอุ้มไปคืออุ่นอุ้มจากตรงนี้เลยอืมไม่แน่ใจ
เหมือนกันนี่ก็เมาแต่แต่นอนแล้วเนี่ย

ใช่แน่คือตอนนั้นเห็นไหมว่านอน

หม่อมกินแบบด้วยกันธรรมดาชนแก้วแก้วต่อแก้วเลยใช่ไม่มีบังคับแบบว่าเออกินกินกรอกปากอย่างนี้ไม่มี ใช่
ประมาณนั้นจริงถ้าอยู่ที่นี่ถ้าพวกผมเห็นก็ไม่มีเหตุการณ์อยู่แล้วไงใช่แต่เอากลับไปทำไมก็ไม่รู้
ตอนที่เขากลับไปเขาไม่ได้ขออนุญาตเราก่อนเหรอพี่

ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกสิริพบอนุสิรินะครับ
ภูมิกับการโรงพักบางบัวทองก็เรียกตัว
นายนาธีเจ้าของบ้านนายคิวเจ้าของงาน

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนานกว่าสองชั่วโมง
มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ก็ไม่พบว่าทั้งสามคนมีสารเสพติดในร่างกายนะครับ
อันนี้คือในส่วนของการสอบประคำพริตตี้
ในส่วนของการสอบปากคำคนที่อยู่ในปาร์ตี้